ช่วงนี้มาดูกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นสองสามีภรรยา
เขาไปร้องขอความเป็นธรรมก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวออกมา
บอกว่าสามีเนี่ยคือเขาเป็นสายข่าวให้กับตำรวจ

ทีนี้ภรรยาถูกอศลบบุรี
มีทั้งข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็โดนยัดยาบ้าสองเม็ดนะคะ
ซึ่งเขาก็มีการร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่อาสา
เขาก็มาแจ้งความกลับกับสองสามีภรรยา
บอกว่าสองสามีภรรยานี้แจ้งความเท็จ
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะไปหา
เพื่อที่จะสัมภาษณ์กับสองสามีภรรยาปรากฏว่าไม่เจอตัวนะคะ
โดยนายจีรวัตรรุณรสและนายวิชิตคุ้มวง
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอศ.
ก็ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรีค่ะ
เพื่อที่จะแจ้งความกลับสองสามีภรรยา
ก่อนหน้านี้แจ้งความเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ระบุว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
คนที่เป็นสามีเนี่ยถูกอศทำร้ายร่างกาย
ส่วนภรรยาถูกอศสี่คนรุมข่มขืน
แล้วก็วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่อศทั้งสองคนก็เลยแจ้งความกลับ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะคะ

เราไม่ได้ทำ เราจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าเราไม่ได้ทำทั้งหมดก็หลักฐานก็มีครูเวรทั้งหมดที่อยู่ในค่ายทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน กับ เด็กที่ที่เข้าค่ายอีกหกคนรวมทั้งหมดสามสิบคนที่อยู่ในในเหตุการณ์ทั้งหมดเท่านั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำไมต้องมาทำอย่างนี้ต้องมาแจ้งมีคนแนะนำอะไรมาหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกัน เพราะเราเรา
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยไม่เคยทะเลาะอะไรกันมาก่อนด้วย
ว่าวันนี้ที่มาแจ้งความเนี่ยตำรวจไม่รับแจ้งความนะ

แต่เพื่อความสบายใจค่ะก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ว่าตั้งใจที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด
แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับสองสามีภรรยา
สองสามีภรรยาแจ้งความเท็จ
รวมถึงยังมีการเอาผิดกับเพจต่างในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
เพราะว่ามีการนำเรื่องราวนี้ไปเผยแพร่ในช่วงแรก
แล้วตอนนั้นที่ไปเผยแพร่ก็ยังไม่มีการตรวจสอบ
ก็เลยทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงกับทางอศ.
ซึ่งจะทำทั้งหมดนี้ได้เนี่ยคดีจะต้องสิ้นสุดแล้ว
แล้วก็จะต้องตัดสินว่าอศทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์จริงนะคะ

เขาก็มีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของอศทั้งสี่นาย

คือขูดกระพุงแก้มออกไปเอาไปตรวจสอบ
เปรียบเทียบการตรวจร่างกายของผู้เสียหาย
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เดินทางไป
ที่บ้านของสองสามีภรรยาเบื้องต้น

ก็ไปพยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่
แล้วเจอแบบนี้ค่ะไม่มีใครอยู่
เจอแต่เจ้าของบ้านเช่าเป็นลักษณะของบ้านเช่านะคะ
เจ้าของบ้านเช่าบอกว่ากังวลนะ
กังวลเพราะว่ารู้ข่าวว่าสองสามีพระยา
มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับยาบ้า
อยากจะให้ย้ายออกไม่จ่ายค่าเช่าก็ได้
เรื่องต้นตอนนี้เนี่ยไม่จ่ายค่าเช่ามาแล้วสองเดือนนะไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย
ถูกตัดน้ำตัดไฟไปแล้วแล้วก็พาทีมข่าวของเราเดินไปดูที่มิเตอร์น้ำหน้าบ้าน
ก็เนี่ยเห็นว่าถูกตัดไฟไปจริงๆแล้วก็มีข้อความที่สามีเขียนทิ้งไว้
ว่าจ่ายค่าเช่าครบทุกเดือน
แล้วก็อ้างว่าผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าของบ้าน
บังคับให้ภรรยาเซ็นชื่อยอมรับ
ว่าไม่จ่ายค่าเช่าสองเดือนแล้วก็ให้ย้ายออกยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ก็เลยเขียนยืนยันว่าจ่ายแล้ว

ถ้ามีอะไรสงสัยให้โทรไปถามได้ก็ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้

แล้วก็ย่อสั้นให้คุณผู้ชมฟังอะเนาะ

ลองกดโทรศัพท์มือถือโทรไปเลยตามเบอร์ที่อยู่ในจดหมายฉบับนี้นะคะ
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คว่ามันอยู่ที่ไหนนะ
เครียดเลยพอเปิดดูข่าวว่าเขามีข่าวที่วัดดงน้อยก็เครียดเลย
กลัวว่าจะเป็น โดนกับตัวเองอะไรอย่างนี้กลัวเขาจะมาทำร้ายอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้ออกไปแล้วโดยที่ว่าไม่อยากจะได้อะไรเลย
ไม่ต้องให้เขามาเสียค่าเสียหายที่ว่าค้างไว้สองเดือนค่าไฟเดี๋ยวเราก็จัดการติดเอง
ให้เขาไปจากบ้านเรา แค่นั้นไม่ได้ต้องการค่าเสียหายอะไรเลย เดี๋ยวมาดูทางฝั่งเจ้าหน้าที่บ้างนะครับพันตำรวจเอกภูบาลทัพจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีวันนี้เดินทาง
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็คือวัดดงน้อยซึ่งเป็นวัดดังในจังหวัดลพบุรีใช้เป็นศูนย์ฝึกอบรมบำบัดผู้ติดยาเสพติดนะครับก็เป็นจุดที่ผู้เสียหายเนี่ยอ้างว่าถูกอสลากไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ขังไว้บนหอระฆังและด้านในศาลาชั้นล่าง ที่ภรรยาอ้างว่าถูกข่มขืนรุมโทรมแต่ว่าทางตำรวจก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเดี๋ยวต้อง
ประชุมมอบหมายงานให้แต่ละฝ่ายที่รับผิดชอบลงพื้นที่ตรวจหาหลักฐานอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของสองสามีภรรยาจากโรงพยาบาลด้วย
พร้อมกับให้ชุดสืบสวนของตำรวจออกไปติดตามตัวทั้งสองคน
ให้ปากคำเพิ่มเติมถ้าพบว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
อันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการบำบัดผู้ติดยาเสพติดนะครับ
ก็คือ ครูปกครองค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลบบุรี
ชื่อว่าประสานโพใหญ่ยืนยันว่าอยู่ในวันเกิดเหตุ

วันแรกของการอบรมผู้ป่วยติดยาเสพติดกว่า สองร้อย คน
และหนึ่งในนั้นก็มีชายวัยสี่สิบปีที่อ้างว่า
ภรรยาถูกรุมข่มขืน ที่มาเข้ารับการอบรม นะฮะ
ยืนยันว่าถูกอบรมเพราะถูกจับแล้วตรวจพบว่า เสพยาเสพติด
แม้จะอ้างว่าเป็นสายตำรวจกำลังจะล่อซื้อยาบ้า
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งศูนย์เพื่อบำบัด
ในช่วงค่ำชายคนนี้ก็ติดต่อตำรวจให้มาช่วยเคลียร์คดี
แต่ว่าเคลียร์ไม่สำเร็จจึงต้องเข้าบำบัดที่ศูนย์แห่งนี้
โดยมีภรรยาเดินทางมาด้วยจริง
เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นสายล่อซื้อไว้เยอะ
เขาไม่กล้าขึ้นไปนอนกับพวกนี้
เขาบอกว่าเขากลัวจะโดนทำร้ายนะครับ
ผมก็เลยถามเขาว่านอนบนหอถ้างั้นนอนบนหอระคังได้ไหมพวกครูอยู่ด้านล่างกัน
แสงไฟมีเขาบอกว่าได้ได้ถ้างั้นครูขอปลดผ้าพันคอกับป้ายชื่อออก
เดี๋ยวเราไปผูกคอตายหอระคังตามที่เราพูดครูจะเดือดร้อน
เขาก็บอกว่าได้เอาได้ผมก็ปลดแล้วผมก็ให้ทางนั้นขึ้นไปเลย
ไม่ได้มีการควบคุมตัวปล่อยอิสระอยู่ข้างบน

ที่เขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายไม่ใช่

เขาลงมาเข้าห้องน้ำช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ย
เขาไปเห็นแฟนเขานั่งบนอัดสงฆ์
แฟนซึ่งนั่งอยู่ตรงช่องกระดายที่เขาสามารถมองเห็นก็ได้เนี่ย
หลบไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อัดสงฆ์

ทงก็บอกเมียเขาว่าให้ออกมานั่งนอก
แล้วเขาก็กลับขึ้นไปอยู่บนหอระคังตามเดิม

เสาทงเนี่ยโทษเนี่ยครับเสาทงตรงนี้
ผมก็บอกว่าถ้างั้นลงมาเขาก็เดินลงมาผมก็ใส่ผ้าพันคอใส่ป้ายชื่อให้เหมือนเดิม
แล้วก็ให้เวรซึ่งมีหกคนเนี่ยพาขึ้นไปนอนเขาก็ไม่ยอมแต่เวรก็คืออุ้มกันไปนอนจนได้
นอนข้างบนนอนได้สักพักนึง
ครูเวรก็ซึ่งทุกหนึ่งชั่วโมงเราจะขึ้นไปดูเด็กอยู่เราอยู่แล้วว่า

ก็ไปเห็นเขาก็ทำท่าเอาผ้าพันคอกับป้ายชื่อ

โต๊ะนั่งเนี่ยที่เป็นมีแค่ที่เท้าแขน

ทางครูเขาก็เรียกเวรแล้วก็พวกครูอีกคนก็ขึ้นไปช่วย

เราก็คิดว่าเขาเป็นจริงก็คือทำการประถมพยาบาล

ทำการประถมพยาบาลก็คือเอาน้ำมาเช็ดตัวรูปหน้าลาดตัวให้เขารู้สึกตัวเขา
พอแฟนเขามาเขาก็ลืมตาเขาก็คุยกับแฟนเขาปกติ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ไปเดินรอบๆวัดดงน้อย
ทีนี้เห็นชาวบ้านเขาจับกลุ่มพูดกันถึงเรื่องนี้อยู่
ชาวบ้านก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ
หลายรุ่นแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องเสียหายค่ะ

ทั้งที่บ้านก็อยู่ข้างวัดแต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อน
แล้วก็บอกว่าอยากให้พิสูจน์เรื่องนี้ออกมาโดยเร็วนะคะ
เพราะว่าทำให้วัดที่คือเหมือนกับวัดก็เสื่อมศรัทธา
โดนประชาชนเสื่อมศรัทธากับวัดไปเหมือนกัน
ตลอดทั้งวันนะคะก็ยังไม่มีใครสามารถติดต่อสองสามีภรรยาได้
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
หรือว่าอยู่ในความดูแลของหน่วยงานไหนนะคะ